มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะไปดูสมรักคำสิงกันหน่อย
ที่พูดเนี่ยไม่ได้จะไปดูพี่สมรักเขาชกมวย
เขาเปลี่ยนแนวใหม่ไปวิ่งกันบ้างดีกว่านะคะ
บอกว่าไปวิ่งเก็บตกตามที่ต่างนี่แหละ
ที่พี่ตูนกับโครงการเก้าคนละเก้าอาจจะไม่ได้ซอกแทรกไปถึง
ไปแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคุณไปกันเป็นหมู่คณะเลยนะฮะ
อย่างนี้ต้องเรียกว่าสมรักคำสิงและชาวคณะ

เออเขานี่ไปไปกันชุดใหญ่เลยคุณ
สมรักคำสิงและสุบันพันโนนอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นค่ะ
ระดับตำนานทีมชาติไทยทั้งคู่นะครับ
พร้อมกับชาวขอนแก่นร่วมหมื่นคนเลยทีเดียว
พร้อมใจกันปิดถนนสายหลักทั้งเมืองขอนแก่นค่ะ

หาเงินบริจาคสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
เขาแบ่งการวิ่งออกเป็นถนนห้าสายนะคุณ
ครอบคลุมทั้งอำเภอเมืองขอนแก่น
ระยะทางสายละ เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร
จุดสตาร์ทอยู่ที่สารเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าอยู่กลางเมืองขอนแก่นนั่นเอง
รวมมีผู้เข้าร่วมวิ่งกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวนะคะ
ทุกคนก็พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองดอกสีคูณนั่นเองค่ะ
เป็นดอกคูณค่ะเป็นสีประจำจังหวัดขอนแก่นในการวิ่ง

การวิ่งรับเงินบริจาคสมทบโครงการเก้าคนละเก้า
ก็จะมีสตาฟถือถุงแล้วก็กล่องรับบริจาค
ร่วมวิ่งรับบริจาคกันตลอดสองข้างทางที่วิ่งผ่านเลยนะคะ
ท่ามกลางพี่น้องชาวขอนแก่นร่วมสมทบทุนกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
งานนี้สมรักคำสิงเขาทำจริงไม่ได้โม้

อันนี้พี่บาทหรือว่าพี่สมรักเข้ามาทั้งครอบครัวเลยนะ

ใช่แล้วค่ะซึ่งจริงแล้วก็มีเหล่าดาราจิตอาสานะคะ
ที่ออกวิ่งเพื่อระดมทุนช่วยเหลือโครงการนี้
ในหลายจังหวัดในหลายภูมิภาคด้วยนะคะ
ตอนนี้ยอดเงินบริจาคไม่หยุดนิ่งนะคุณ
ทยานไปเรื่อยแปดร้อยสี่สิบหกล้านได้แล้ว

เราก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ส่งกำลังใจกันไปนะคะ